นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ค่ะเรื่องนี้ที่สังคมบอกว่ามันเป็นเหตุสลดใจที่มันเกิดขึ้น
ที่ห้างดังกลางเมืองเลยแถวอนุสวรีย์เนี่ยนะคะกรณีอดีตสามีเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมคนตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้
แต่มันก็มีข่าวออกมาตลอดเลยบอกว่าอดีตสามีเนี่ยคือคับแค้นใจ

ทีนี้ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านพี่เขยของคนตายเนี่ยตัดสินใจ
ขอออกมาปกป้องคนตายขอออกมาพูด
ให้ข้อมูลในฝั่งตายบ้างว่าตอนที่ตายคบกับเจเนี่ย
ตายโดนอะไรบ้างโดนกระทำโดนบีบบังคับขนาดไหน
นี่คือนายอัธวุฒิเรืองสมบูรณ์นะคะเป็นพี่เขยของคุณตาย
หรือว่านางสาวปิยนุชฉัดไทยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งพี่เขยก็เปิดเผยกับทีมข่าว
ว่าเจกับตายเริ่มมีปัญหากันหนักช่วงประมาณปลายปีหกสองค่ะคุณผู้ชม
ธันวาต่อมกราหกสามตอนนั้นเนี่ยตายเนี่ยถูกในเจนทำร้าย
ถูกบีบบังคับจนทนไม่ได้ก็เลยทำให้น้องตายต้องหนีออกจากบ้าน
แล้วก็มาอยู่ที่ชนบุรีสองอาทิตย์
แต่ระหว่างนั้นที่ตายหนีมาอยู่ที่ชนบุรี
ในเจเขาคิดว่าตายไปอยู่ที่หัวหิน
ที่บ้านพี่สาวที่หัวหิน
ในเจพยายามตามหาตาย
เป็นข้อความประมาณว่าภรรยาหายไปไปมีชู้

นี่ค่ะเป็นข้อความที่มีการโพสต์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสักประมาณสองอาทิตย์
เจก็ไปรู้ไปสืบจนเจอเลยว่าอ้าวจริงแล้วตาย

แต่ว่าตายไปอยู่ที่ชนบุรี

ตามไปเพื่อที่จะให้ตายกลับมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน
แล้วพอกลับมาปรากฏว่าแยกกันอยู่นะ
ตายอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเจอยู่ที่หอพัก
ทีนี้มันยังมีเรื่องปมของเงินหนึ่งล้านบาท
ที่ทั้งตายและเจได้โชคจากคูปองรถยนต์
คือได้รถมาแล้วก็เอารถนี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินสด
ก็ได้เงินสดมาประมาณล้านนิดนะคะ
แล้วมันก็มีกระแสข่าวออกมาตอนแรกบอกว่า
ตายเนี่ยเอาเงินก้อนนี้ไปเอาไปล้านกว่าบาท
พี่เขยชี้แจงเลยนะไม่จริง

ทางฝ่ายเจจะเป็นคนคุมการเงินทั้งหมด
ทั้งตอนที่อยู่ด้วยกันด้วยเจก็เป็นคนคุมการใช้จ่าย
แล้วเนี่ยก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตายตัดสินใจแยกทางอย่างเด็ดขาดเลย
เพราะว่าเงินล้านหนึ่งที่เอารถไปแลกมาเป็นเงินได้
เอาก้อนนี้ไปปิดหนี้บัตรเครดิตเอาไปเสริมหล่อ
แต่พอตายขอบ้างว่าเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้แบ่งมาซื้อสร้อยทอง
มาซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกแต่นายเจเนี่ยไม่ยอมให้ค่ะ น้องพูดอย่างนี้จริงๆว่าขอเงินไปซื้อโทรศัพท์ซื้อทองให้ลูกส่งให้ลูกบ้างแต่ส่วนผู้ก่อเหตุเขาไม่ไม่ให้มา จากที่ผมฟังเนี่ยคือ ฝ่ายชายเป็นคุม
เรื่องการเงินตอนที่เขาอยู่ด้วยกันตอนที่เขารักกันปีนึงคนคนคนเป็นพ่อนะพี่ ปีนึงเนี่ยมึงสามารถส่งตังค์ให้ลูกพันสองพันเหรอปีนึงนะพี่เฉลี่ยตกเดือนเท่าไหร่ มันคิดอะไรอยู่ ไม่ขอไม่ให้
ขอบางทีปิดเครื่องติดต่อไม่ได้ อันนี้ที่ผมรับรู้มาโดยตลอด
นี่ค่ะ แล้วมันยังมีประเด็นเรื่องของชู้สาวด้วยนะครับ
เพราะว่าทางพี่เขยของคุณตายบอกว่าเรื่องนี้
ผมอยากจะชี้แจงแทนน้องตายเหลือเกิน
คือทั้งก่อนและหลังก่อเหตุในเจเขาพยายามที่จะทั้งโพสต์เฟซบุ๊ก
พยายามมีเขียนจดหมายสั่งเสียคุณผู้ชมจำได้ไหมสีหน้า
ที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะจัดการจบชีวิตตัวผมเอง
ที่ตำรวจไปพบที่ห้องพักของนายเจนะ
คือทั้งโพสต์ทั้งจดหมายในเจเขียนเหมือนเหมือนกำลังจะบอกว่า
สิ่งที่ทำไปทั้งหมดเป็นเพราะความกดดัน
ที่ตายไปคบซ้อนตายไปคบผู้ชายคนอื่นตายไม่ซื่อสัตว์
แต่พี่เขยยืนยันเรื่องนี้เลยว่ามันไม่จริง
ตอนแรกครอบครัวไม่ได้ต้องการจะชี้แจงเรื่องนี้นะ
แต่พอกระแสสังคมมันถาโถมมาเยอะแล้วเหมือนเป็นการโทษ
โทษทางน้องสาว ใช่ โทษคนตาย
ว่าไปมีคนอื่นถึงจบชีวิตแบบนี้

จะต้องปกป้องน้องเขยที่ไม่มีโอกาสได้ชี้แจงความจริงเรื่องนี้นะคะ
เพราะจุดหนึ่งคนเลิกกันแล้วคนหย่ากันแล้วอะไรเนี่ย

ถ้าล่าสุดถ้าจำไม่ผิดผมเห็นรูปที่ว่า
แม่เขากับแฟนใหม่ไปไปที่สน.

ก็นะตัวเองก็มีคนข้างกายแล้ว
มันไม่สมควรทำแม่ของลูกมันแบบนี้

นี่ค่ะคือสิ่งที่พี่เขยต้องการจะปกป้องน้องต่ายนะคะผู้ตาย ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็บอกด้วยบอกว่าครอบครัวเนี่ยอยากจัด
งานศพของน้องตายให้มันเสร็จสิ้น

อย่างเรื่องรถเรื่องบ้านตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนอะไร
คือเดี๋ยวขอไปจัดการหลังจากงานศพของน้องตายเสร็จเรียบร้อย
ตอนนี้รู้แค่ว่ารถแจ๊สเป็นชื่อของน้องตาย
ก็ต้องผ่อนเดือนละประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาท
ยังต้องผ่อนอีกประมาณสองปีถึงจะหมดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ารถไปอยู่ที่ไหน
ส่วนเรื่องบ้านก็รู้ว่าอยู่ที่สมุทรสาคร
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นชื่อใครกู้ร่วมกับใคร

คือมันก็ยังมีเรื่องพวกทรัพย์สินต่างที่จะต้องผ่อนชำระ
พี่เขยเลยบอกว่าขอเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน

และมีอีกคนนึงก็คือบิว
บิวเนี่ยเป็นคนที่นายเจคิดว่ามาเป็นชู้กับตาย ค่ะ
นายบิวเปิดใจครั้งแรกกับไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
เราตามนายบิวไปถึงที่ตัวเมืองพยาวนะครับ
นายบิวก็คือนายอนุทัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่าหลังจากที่นายเจผู้ก่อเหตุ
ทำให้ตัวเขาเองเสียหายและถูกทางโซเชียลตำหนิ
ว่าเพราะนายบิวนี่แหละเป็นต้นเหตุไปคบชู้กับตาย
จนทำให้เจและตายทะเลาะกัน นายบิวเปิดใจแบบนี้ครับ
บอกว่ารู้จักกับตายจริงวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผ่านเกมออนไลน์
จากนั้นก็ได้คุยกันมาตลอดคุยกันทุกเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก
แม้แต่เรื่องของเจเองตายก็ยังเล่าให้เขาฟัง
เล่าข้ามจังหวัดนะแล้วก็พูดคุยกันผ่านโซเชียล
สำหรับเรื่องการมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง
ตัวนายบิวยืนยันบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตาย
ขนาดตัวจริงของตายเนี่ยบิวยังไม่เคยเจอเลย
บิวเองไม่เคยมากรุงเทพ ติดต่อกันได้ผ่านทางไลน์เท่านั้น
ส่วนช่อดอกไม้วันวาเลนไทน์ที่ตายเนี่ยเคยโพสต์ภาพลงใน เฟซบุ๊ก
นายบิวก็บอกว่าช่อดอกไม้นี้ไม่ใช่ของเขา
แต่ส่วนหนึ่งที่นายเจ ได้เอาข้อความเฟซบุ๊ก
แล้วก็พูดคุยกับเขามันมีข้อความอขอดูหน่อยขอดูแชทใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
แล้วก็ถามว่าถ้าชอบก็บอกชอบลูกผู้ชายด้วยกัน
บิวก็ตอบกลับมาว่าชอบครับ เจก็ตอบกลับไปบอกไม่มีอะไร
แค่จะบอกว่าถ้ามึงทิ้งเมียพี่เนี่ยเองตาย
บิวก็บอกโอเค จากนั้นก็มีการถามกันว่าเอ๊ะอยู่บริษัทอะไรทำ
งานอะไรเจถามบิวก็ตอบว่าทำงานบริษัท และเจก็ถามแล้วคุย
กันนานหรือยังบิวก็ตอบไปว่าอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ เจก็ถามแล้ว

บิวก็ตอบว่าเปล่าครับไปไปมามามีอะไรหรือเปล่าพี่พอดีผม
ก็คุยงานอยู่ผมขออนุญาตไปก่อนนะนี่บิวก็พยายามปฏิเสธแยกตัว
ออกจากแชทนี้ และเจก็ยังตื้อถามต่อบอกว่าเออ แล้วไปเที่ยว
ด้วยกันเหรอเนี่ยวันนี้บิวก็บอกใช่ครับ แล้วอยู่กับมันใช่ไหมอันนี้เจถาม
พี่เนี่ยอยู่ข้างล่างลงมาคุยกันหน่อยสิ บิวก็ตอบกลับไปบอกว่า
ผมไม่ได้อยู่แล้วครับผมกลับแล้วพี่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วคำถามสำคัญที่เจถามบิวผ่านแชทในเฟซเนี่ยก็คืออะไรรู้ไหม
มีอะไรกันหรือยัง แล้วได้กันหรือยัง ตอนแรกบิวบอกว่าไม่ขอตอบเรื่องนี้
เจบอกอะงั้นเดี๋ยวพี่ตามไปที่พยาว ก็อยากจะรู้อยากจะเคลียร์
บิวก็ถามว่าแล้วพี่ตามผมทำไมหรือพี่คุยกับตายอยู่
ถ้าพี่คุยกับตายอยู่ยังคบกับตายอยู่ผมจะได้ไม่ยุ่งอันนี้บิวบอกนะครับ
เจก็ตามบอกว่างั้นเดี๋ยวจะไปคุยเดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้เลยจะไปที่บริษัทจะไปที่พยาวเลย
ถามอีกครั้งหนึ่งเองแค่ตอบว่าได้หรือไม่ได้ก็จบผู้ชายด้วยกัน
บิวดันตอบไปว่าได้แล้วครับ
นี่คำตอบนี้เราก็ถามบิวว่าบิวทำไมตอบเจไปแบบนั้น
ผู้สื่อข่าวของเราถามบิวนะบิวตอบกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยผมไม่มีอะไรกับตายที่ผมตอบเจไปแบบนั้น
เพราะผมโมโหที่เจพยายามคุกคามมาตลอดแม้ผมจะบล็อก เฟซบุ๊ก บล็อกไลน์
แต่นายเจก็ยังเอาแอคเคาน์อื่นส่งข้อความมาข่มครู
ผมไม่มีอะไรกับต่ายนี่บิวบอกแบบนี้เอาฟังเสียงบิวเขายืนยันหน่อยนะฮะ ตรงนี้วันที่สี่ อู้กันตั้งแต่วันที่สี่ อันนี้เริ่มอู้วันที่สี่วันแรกล่ะ ครับวันที่สี่ นี่คือว่าเจอกันในใน

ทะเลาะอย่างกันสักอย่างอย่างนั้น มันน่าเนี่ยกันถึงขนาดนี้ ก็คือว่าเป็นยามีใบยามีอย่างกันแล้ว
ข้อความเนี่ยคือว่าประชดประชดประชดประชายนะครับ

ผมเห็นนะครับก็คืออย่างทั้งหมดก็เป็นความจริงผมไม่ได้โกหกผมสักอย่าง เออเนี่ยนะครับ

วันชาปนกิจศพของตายนั้นนะครับนายบิวบอกว่าก็คงไม่ได้ไป
เพราะเกรงว่าจะเป็นข้อคอรหาขึ้นมาอีก
แต่เมื่อเช้าได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตายแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชให้ยอมรับว่าเสียใจจนบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงได้นะฮะถึงแม้ว่าอ่า
จะไม่ได้มีอะไรกันอย่างลึกซึ้งกับตาย
แต่ก็รู้สึกผูกพันบอกไม่ถูก
นี่ฮะส่วนงานศพของตายจัดขึ้นที่บ้านเกิดที่จังหวัดตาก
ซึ่งทางครอบครัวของคุณตายก็บอกเลยบอกว่า
ทางในเจไม่ต้องให้ใครมาขอขมา
ไม่ต้องให้ใครมาขอโทษเพราะว่าไม่อยากให้มาเหยียบที่นี่
ครอบครัวทุกคนยังคับแค้นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกด้วยว่าต่อให้นายเจจะส่งคนให้มาขอขมาศพตาย

หน้านี้คุณแม่ของเจก็บอกว่าตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกัน
ว่าจะไปงานศพของตายหรือไม่ไปดี